ทิ้งให้ผมอมรชัยครับชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ทำหน้าที่คนเดียวนะครับ
ครับขึ้นไปดูบนเวทีนะครับ ฝ่ายแดงขุนเข่าหอกทมิฬ กระโจนลัดปั้ม
หักเหลี่ยมทิ่มแทง เขาคือเรือนไทยนาย่าปาร์ควิว ดวลเข่ากับฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าไฟพเนียง ล็อกเป้าเหนียวแน่นตีแม่นแทงโหด เขาคือเรด้าชอห้าพยัคฆ์
ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบเก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเลสเตอร์ปอเตเลกุลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเรด้าชห้าพยักษ์หรือเทพบุตรลูกเมืองเพชร
ชื่อจริงบอลสืบเทพอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดสระบุรี
ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสรยุทธ์สเพชรนารายที่เวทีมวยนครราชสีมาครับ
ฝ่ายแดงเรือนไทยนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เทพบุตรหรือเรด้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับสูงกว่า สิบเซนติเมตรเลยครับ
วันนี้ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
แฟนมวยนี่ติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

พบกับก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ครับ
มวยคู่แรกนี่กรรมการเรียกทั้งคู่มาเทียบตัวกันครับให้
ให้กฎกติกาครับให้ขยันชกกับมวยไทยรัฐครับ
ไม่ใช่ว่ามาไหว้ครูมาเต้นอย่างเดียวครับ ต้องชกกันครับ
ครับ ฝ่ายแดงครับกำลังจะถอดมงคลนะครับ
ทางเรือนไทยนาย่าปาร์ควิวครับ
อาจารย์อาจารย์ชุมพลอินตยศนะครับผู้ทำหน้าที่ครับบนเวทีนะครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
เริ่มคู่แรกยกที่หนึ่งแล้วนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เรือนไทยนายาปักวิวในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเจอกับเรด้าหรือว่าเทพบุตร
ชห้าพยักษ์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากัน
ดูจากรูปร่างโครงสร้างของฝ่ายน้ำเงินแล้วนี่น่ารักมาก
เรด้าหรือว่าเทพบุตร ลูกเมืองเพชร

เจอกันครับความมันความสนุกที่ตรงนี้

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันนะครับ

สนุกทุกคู่พลิกทุกนัดครับ

กับมวยทีวีที่ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
เป็นมวยทีวีที่ระดับต้นเลยนะครับเนี่ย

ถ้าวันนี้ชนะนี่เพิ่มให้เป็นเรือนไทยสองชั้นเลยนะครับ
ทรงสเปนอีกต่างหาก
รูปร่างช่วงชกนี่เสียเปรียบน้ำเงินเลยนะครับ
เรด้าหรือว่าเทพบุตรชห้าพยักษ์ มาโอ้

ลำพังแล้วเป็นมวยที่น้ำหนัก ร้อยแปด ร้อยสิบ เองนะ
หยุดพักไประยะหนึ่งกลับมาฟิตซ้อมอยู่ที่ชอ
พยักโลโหสูงใหญ่เลยนะครับวันนี้
แล้วต้องเป็ดเปิดเป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดครับ

ก็เรียกว่าประเภทเกาะติดคิดตังค์แล้วครับ

โยกกันไปขยับกันมาจังหวะฝีมือ
ฝ่ายแดงดูอาจจะได้เปรียบนะครับเหลี่ยมเชิง แต่ต้องลุ้นปลาย
คิดหรือเปล่าคิดตั้งหรือไม่นะครับนี่โอ้โหทำลายจังหวะนะครับ มาเต้นมารอ มาแซ่จ้องมีสิทธิ์เจ๊งใช้ได้นะครับ
เรด้านี่เป็นเกมในยกแรก

ครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับในยกแรก
แม่รูปร่างช่วงชกนี่น้ำเงินสวยเลยท่านผู้ชม
เรือนไทยหรือว่าเทพบุตรชห้าพยักษ์นะครับ
แต่กางเกงสีแดงลักษณะวันนี้แหมต้องยืนใกล้ๆเลยหันล่างก่อน

นี่กระดูกแข็งโป๊กนะชกเป็นร้อยนะครับฝ่ายแดงเนี่ย
โดยเฉพาะทางด้านผู้จัดการเขานี่
คุณ ดาบตำรวจพงศักดิ์บอกว่าโอ้โหชกมาเป็นร้อยแล้วของผม
ใช่ที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกท่านผู้ชม
ตั้งแต่ต้นเลยวันนี้เตรียมหันล่างมาด้วยนะ

ความสนุกที่ตรงนี้การออกคู่มวยของยอดมวยไทยรัฐนี่ต้องละเอียดนะครับ ครับ

นะครับการชกในยกที่สองเริ่มขึ้นแล้ว
เรือนไทยกางเกงสีแดงน้ำเงินนี่

กางเกงสีน้ำเงินนั้นช่วงชกสูงกว่า
วันนี้กางเกงสีแดงเรือนไทยถ้าเตรียมแข้งซ้ายมา
นี่สร้างความลำบากใจให้น้ำเงินเลยนะครับ
วันนี้แหมมีตีนหน้าด้วย

ดีเซนน้อยก็มาถากูลผ่องสุภาด้วยก็มาด้วยนะ

น่าจะบอกว่านอกกับในครับ

เจ้า เทพบุตรลูกเมืองเพชร

เข้าไปคางเลยนะตัวเล็กเตะตัวใหญ่
แข้งซ้ายหน้านี่คอยรบกวนตลอดนะครับ

คู่แรกถ้านับน็อกขึ้นมาเฮียนเลยนะ

ยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้มันแรงเหลือเกินนะ

หมอเขารอทำงานตลอดทุกคู่นะนะ
เผลอไม่ได้เลยนะครับตะวัดขึ้นปลายคางเลยเมื่อสักครู่
ทิศทางดีแล้วครับ

รายนี้ต้องประเภทพวกเครื่องร้อน

ไปรอดูอันสามอันสี่แล้วกันน้ำเงิน

อาวุธสำคัญของทางด้านเรือนไทย

ไล่แขนไล่แขนเหลี่ยมเชิงได้ด้วย
ดูถ้าไล่แขนสอดในไม่ได้ก็ตีไม่ได้นะครับ
มวยเนี่ย มันต้องลุ้นกันยาวนะอีกมากยกเลย
นี่เป็นเพียงต้นเกมยกที่สองเท่านั้น

หัวแข้งออกมาแบบนี้โต้ด้วย
สมมุติว่าถ้าอยู่อย่างนี้ไปตลอดห้ายกนี้เรียบร้อยไหม
โอ้โหลำบากเลย ลำบากเลย
เกมมันต้องมีเปลี่ยนนะคงไม่อยู่แบบนี้นะ

วันนี้ทางด้านเรด้านี่เขาจะมีทนายพงศ์นะ

เพราะวันนี้ชห้าพยักษ์เขามีไปชิงแชมป์ที่นู่นอ่อมน้อยนะ
เป็นค่ายมวยที่ตอนนี้รุ่นหลังแต่ว่าแฟนมวยให้การยอมรับ
ตอนนี้การทำมวยของชห้าพยักษ์
โยกกันมาขยับกันมาเดินใกล้ๆครับ

ต้องดูนะครับจังหวะเรือนไทยจะออกหมัดขวา
นี่ทะเลด้าหัวซ้ายขึ้นมานี่ต้องระวังก้านคอได้ด้วย

รายนี้ประเภทพวกเครื่องดีเซนนะครับ
ไม่ ไม่เผาหัวไม่ร้อนต้องเผาหัวก่อน
ไม่ร้อนไม่เดินว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ขยับเอาโต้ด้วยแข้งซ้าย
เชิงมวยฝีมือมวยอยู่กับทางด้านเรือนไทยนะครับ
นี่เป็นเกมในปลายยกที่สอง
ก่อนปิดในยกที่สองหันขวา

เร้าใจจริงๆนะครับกางเกงสีแดงหมดยกที่สอง

ต่อยซ้ายขวาเตะขาเจาะยาง
ครับโอ้ยหัวแข้งซ้ายสูงเกือบก้านคอนะครับ

กาวซีเมน ตาจระเข้เขียวครับ
เกิดน็อกคู่ชกได้เอาไปรับไป สามพัน บาท
เถิดจระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สามเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าการเปลี่ยนเกม
เกงสีน้ำเงินถ้าชกทรงนี้นี่โอกาสโดนนับโดนน็อกเยอะเลยนะ

ชกวงนอกครับกางเกงสีน้ำเงินนี่พยายามจะเกาะในเลยโอ้ยแข้งซ้ายแน่นเลยพี่ป่า ชกกับ
ต้องยอมก่อนนะทำใจนะ
ในได้แล้วจับตีได้หรือเปล่าจับนอกอะสิ สู้ใน

เป็นปัญหาต้องแก้แล้วครับลูกรัดเอวนี่
ถ้าลูกรัดเอวนี่ตียันเช้าเลยนะตียันลูกบัวนะครับ
แข้งซ้ายจับยกเข็นเทหักเสียหลัก
ขยับเดินต้องเดิน
มานิ่งมารอมาแทร่จ้องเจ๊งชัยแน่นอนครับเห็นเห็นเลยเนี่ย
ขยับต้องลึกกว่านี้ด้วยนะครับนี่มันยังพวงแข้งซ้ายอยู่
เรือนไทยนี่มาเกี่ยวซ้ายอีกแล้ว
ล้มกิ้งล้มหงายเสียหายเสียทรงเสียคะแนนหรือเปล่าต้องถามกรรมการ

แต่คุณอนุมัตินะมวยแบบนี้ยุบนิดเดียวนี่

ไปเลยถ้ากระตุกแหลมเข้าพุงทีเดียว

เอาแล้วนะเริ่มใช้แรงพลิกเหลี่ยมหัก
ล็อกล็อกล็อกแล้วหมุนล็อกแล้วตีไปเรื่อยครับ
โอ้โห เรือนไทย
หมุนตีสามร้อยหกสิบองศาเลยยังจับจังหวะไม่ได้
นี่พยายามจะเลื้อยลงล่างเลยนะครับเรือนไทยเนี่ย
เกาะล่างอีกแล้วถ้าเกาะล่างตีนี่ต้องดิ้นเลย
เจอล็อกของคอยนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ
ไอ้เจ้าเรด้า มวยหลังยาวก็แบบนี้แหละครับมันโดนรัดใต้ปีกเข้าไปนี่มันดิ้นยาก

เยี่ยมยอดครับต้องยังต้องลุ้นกันต่อครับ
ยังไม่ใช่ของง่ายนะยังมีอีก

หมุนแบบนี้มันเสียรูปเสียเหลี่ยมเสียทรงไปเลย
คะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวรอถามกรรมการสามคน
ทำเขาได้ดีแต่ถ้าโดนบ้างอย่ายุบนะ
ยังเป็นพระเอกอยู่ไงตอนนี้ไงมันล้มอีกแล้ว

ลูกนี้ยกนี้ล้มไปสามครั้งแล้วยังจับหลักไม่ถูกเลยนะครับ
ในช่วงปลายยกที่สามนะครับ เจอหมัด
แม่ชื่อเรด้ายังจับทิศจับทางไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้

ยังเป๋อยู่ยังหาหลักไม่เจอ

ต้องมีแข้งซ้ายด้วยครับหมดยกซะก่อนครับหมดยกที่สาม
มวยคู่แรกนะครับผ่านมาแล้วสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
โอ้ทางด้านเรือนไทยนี่แข้งซ้ายนี่ไม่ธรรมดาเลย
มีหวดแข้งซ้ายแทงเข่าปั้มตีเข่าในแรกเลย
ทางด้านเทพบุตรพยายามมาคว้าคอมาตีเข่า
โอ้แต่ก็ยังช้าอยู่
แพ้จังหวะอยู่ สองสาม กิ๊กครับ
มวยเริ่มจะมันเข้มข้นแล้วครับต้องมาติดตามนะครับ

ครับไปพบกับ คุณ ชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ ต้องดูนะครับ ว่ายกที่ สี่

เรด้าหรือว่าเทพบุตรชห้าพยักษ์แม่
ยกนี่ยังจับทิศจับทาง
ไม่ได้นะครับมันจะเหมือนลิงแก้แหหรือเปล่า

ถือว่าเป็นยกสำคัญเป็นยกไฮไลท์เลยนะครับ
มันต้องวางแข้งก่อนแล้วก็ประกบในตี
พอไปจับในนี่ไปโดนรูดจับล่างนี่
หิ้วปีกตีเลยครับนี่ยังดีนะเนี่ย
ยังสอดไม่เข้าถ้าสอดเข้าสองมือโดนหักล้มอีก
ต้องต้องแก้ลูกรัดเอวนะครับ

โดยเฉพาะแขนขวานี่คอยไล่ไปเรื่อยครับ

ใช้พละกำลังเยอะครับแล้วต้องลงทุนก่อนด้วยไง

นิดเดียวนะแพ้ได้ทันทีเลยนะมวยเข่าเนี่ย
ต่อยกับมวยเข่านี่ต้องยืนระยะมั่นคงตลอดนะครับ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
โดนแหลมเลยลูกนี้ โดนเยอะเหลือเกินนะไอ้เจ้าเรด้า
สะสมมาเรื่อยครับ โอ้โห
ตัวเองก็พวงด้วยพี่ป่าพวงลูกหักล้มไงนะ
ก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านมาดีนะครับในทีมของศศิประภายิมในฝ่ายแดงเนี่ย
กบถากูล ดูแลอยู่ วันนี้คุมมาเองเลย
นี่แหละครับมวยกระดูกดีชกเป็นร้อยเนี่ยอาจจะสร้างความหนักใจจาก
ชห้าพยักตอนนี้ทำท่าไม่หลวมสักพยักแล้วนะ ดูล็อกล็อก
แตกอีก แก้ไม่ได้ลูกนี้แก้ไม่เป็นจริง แก้ไม่ได้ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งไง
แตกด้วยครับโดนศอกเข้าไปเมื่อสักครู่แตกตรงไหนก็ไม่รู้
บริเวณหัวนะรู้สึกจะมีเลือดไหลออกมานะ เจอศอก ไม่ได้ โดน ศอกหงายศอกงัดเข้าไปอีก
รับเลย ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลยตอนนี้ หมอต้องพากรรมการต้องพามาให้หมอดูก่อนละ
แล้วมวยซ้อมดีๆมาแบบนี้ท่านผู้ชมครับระบบการสูบฉีดโลหิตนี่มันดีจริงๆ อื
ยังไกลหัวใจนะห่างไกลห่างไกลห่างไกลต้องอ้าว
แตกหัวคิ้วแหงเลยครับแบบนี้จบเลยยกสี่ เดือดร้อนจระเข้เขียวอีกแล้ว
ต้องแจกเลยครับแบบนี้ก็ท่านผู้ชมครับทางเรือนไทยนายาปักวิวครับ
เอาชนะ ที เค โอ เรด้าหรือว่าเทพบุตรชห้าพยัคฆ์ไปในต้นยกที่สี่เท่านั้นเอง
ผ่านมาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งครับโดนศอกแตกถือว่า
เลือดติดศอกออกมาเลยแล้วจับใต้ปีกแบบนี้อีก ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลยดิ้นไม่หลุด
พอดิ้นไม่หลุกสุดท้ายแล้วนี่ก็โดนหักล้มลงไปผู้ชนะนะครับ เรือนไทยนายาปักวิวครับ
เปิดหัวเอาชนะ ที เค โอ เรด้าหรือว่าเทพบุตรชห้าพยัคฆ์ไปในยกที่สี่จากการจามศอกเข้าบริเวณหัวคิ้วด้านซ้ายของทางเรด้านะครับพักสักครู่ครับ